กินข้าวหลามค่ะแต่ว่าข้าวหลามเจ้า
เจ้านี้นะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเพราะว่ามันเป็นไส้ทุเรียน
ครับ เอานี่ แม่ต้องขออภัยแม่อาจจะหิวมากเกินไป
แม่หิวทุเรียน ใช่ไหมคะ ถูก ที่เห็นอยู่นี้ก็คือข้าวหลามทุเรียนนะคะ
ที่เป็นสูตรพิเศษของคุณศิวพลอยเรืองชัยโชคค่ะ
เป็นเกษตรกรและเจ้าของธุรกิจช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ
อยู่ที่ตำบลคมบางจังหวัดจันทบุรี
คุณศิวพลอยบอกว่าสูตรนี้เนี่ยเป็นการนำทุเรียนพันโบราณอย่างพันนกหยิบ
พันพวงมณีมาเป็นส่วนประกอบหลัก
เพราะว่าโดยธรรมชาติและทุเรียนพันธุ์พวกนี้มันมักจะร่วงหล่นจากต้นแล้วมันก็เละไง
ก็จะไม่น่าทานเท่าไหร่
ก็เลยปิ๊งไอเดียเอาทุเรียนมาดัดแปลงใส่ลงไปในข้าวหลามซะเลยดีกว่าค่ะ
ปรากฏว่าทำออกมาขายดิบขายดีนะคะแล้วก็ทำให้รสชาติมันแบบแปลกเก๋ขึ้นมาอีก
คุณศิวพลอยก็เลยต่อยอดธุรกิจช้อปปิ้งออนไลน์ด้วยการเพิ่มเมนูข้าวหลามทุเรียนไปด้วย
ปรากฏว่ายอดสั่งโอ้โหถล่มทลาย
ส่วนนี้ทีมงานนะการันตีถึงความอร่อยนะแบบโอ้โหขายดิบขายดีรสชาติดีทีเดียวนะคะ
บอกเคล็ดลับกันหน่อยละกันคุณศิวพลอยเปิดเผยบอกว่า
เรื่องของการคัดเลือกส่วนผสมเนี่ยสำคัญมาก จะมีข้าวเหนียวข้าวข้าวเหนียวขาวนะคะ
แล้วก็ข้าวเหนียวดำแล้วแต่ชอบ ถั่วดำกะทิสดนำมาปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลทราย
แล้วก็ใส่ทุเรียนลงไปจากนั้นก็ตักใส่กระบอกไม้ไผ่
กระบอกไม้ไผ่ก็ต้องเป็นไผ่ข้าวหลามหรือไผ่สีสุกด้วย
เพราะว่ามันจะมีความหนาเหมาะกับการทำข้าวหลามนะคะ
พอกรอกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเต็มแล้วเนี่ยนะคะกะทิจะได้หอมหวาน
และที่สำคัญนี่น้องใบตองค่ะ ต้องเอามาปิดปากข้าวหลามนะ อะไรคะ
เอาใบตองไปปิดปาก ข้าวหลาม เอาข้าวหลามปิดปาก ดิฉันจะ ง่ายกว่าคุณ เอา ใบตอง เอาใบตองใบตองเนี่ยมา ปิดปาก ค่ะ
เพื่อที่จะให้มันได้อบอยู่ข้างในแล้วได้กลิ่นหอมของใบตอง
แล้วก็ไปเผากับถ่านไม้รอเวลาหน่อยนะเผาไฟอ่อนให้มันค่อยรุม
ความร้อนค่อย ไฟแรงไม่ได้เดี๋ยวมันไหม้
แค่นี้ก็ทานได้แล้วนะคะ
ส่วนใครอยากจะทานคุณผู้ชมคะสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เลยนะ
เข้าไปในเฟซบุ๊คชื่อว่าศิวพลอยเรืองชัยโชคค่ะ

ส่วนราคาขายขายเป็นกิโลกรัมนะกิโลกรัมละสามร้อยบาท
อยู่ที่ตำบลคมบางจังหวัดจันทบุรี
เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ในเฟซบุ๊คศิวพลอยเรืองชัยโชคได้นะ

คุณผู้ชมบอกข้าวหลามทุเรียนน่าทานมาก
เอาล่ะไปทานข้าวหลามทุเรียนกันแล้วนะ